คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งใหม่ที่จังหวัดนครปฐมในหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะคือต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ก็เพราะว่าในวันเลือกตั้งวันอาทิตย์สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาพายุมาลมแรงมาก
พัดเอาคูหาเลือกตั้งเนี่ยกระจายเลย อะคือชาวบ้านเขาก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาก็ไม่สามารถที่จะไปกากบาทในคูหาได้ก็เลยต้องจัดการเลือกตั้งใหม่วันนี้ก็คึกคักนะคะการเลือกตั้งใหม่แต่ก็อาจจะมีเสียงบ่นอยู่บ้างๆว่าโอ้โหเสียเวลาต้องมากันอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศตอนเช้าค่ะหน่วยเลือกตั้งที่สิบหมู่ที่แปดเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ คึกคักนะคะประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องบางส่วนมารอตั้งแต่ก่อนคูหาเปิดสำหรับการจัดการเลือกตั้งใหม่ในวันนี้เนื่องจากว่า
ช่วงเย็น สิบสี่ พฤษภาคม พายุแรงเลยค่ะ พัดคูหาเลือกตั้งพังเสียหาย จนทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบางส่วนไม่สามารถลงคะแนนได้ ผู้อำนวยการสำนักงานกกตนครปฐมนางสาวบุญเรือนไทยวัฒนธรรม บอกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยไปกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมแน่นอนค่ะ เพราะกกตเดินเคาะประตูบ้านประชาสัมพันธ์ให้ประชา
หลังจากปิดหีบก็จะมีการนับคะแนน
แล้วก็มีการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการไปที่กรกตค่ะ
ต่างๆ แล้วก็พนัก เราไปเดินเคาะประตูตามบ้านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกบ้านแจกเอกสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันนี้ค่ะและที่สำคัญค่ะเพื่อให้เขาเข้าใจว่าทุกคนต้องมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่ในวันในวันนี้นะคะเพราะวันที่สิบสี่การเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นเราจะไม่นำบัตรเลือกตั้งนั้นมานับคะแนนแล้วนะคะก็ต้องให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
ทีนี้นะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้ค่ะ
นางสาวสวนีบอกว่าเต็มใจนะที่มาเลือกตั้งกันใหม่

เข้าใจแหละว่าเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม
มันเหตุสุดวิสัยทางธรรมชาติมันห้ามไม่ได้
พายุมาแบบโอ้โหลมแรง
ไม่มีใครรู้มาก่อนล่วงหน้าว่าจะเกิดพายุพัดแรงขนาดแบบ

เป็นแบบ ภัยธรรมชาตินะเราก็ไม่ได้คิดล่วงหน้ามาก่อนว่ามันจะเกิดนะ เมื่อวานก็เขาก็นรงค์ให้มันใช้สิทธิ์นะเออเราก็ใช้สิทธิ์ของเราอย่างเงี้ย
เราอยู่ในหมู่นี้ใช่ไหม เราอยู่ในหมู่นี้ไง เราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่
ชาวบ้านอีกกลุ่มนึงนะคะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้
บอกว่าการเลือกตั้งใหม่ก็มองว่าแหมเหนื่อยเสียเวลา

แต่ก็ต้องออกมาใช้สิทธิ์เพราะนี่เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ
รับว่าในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
พายุลมแรงจริงคือลมเนี่ยพัดจนเต็นต์ยุบลงมาทั้งหลัง
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คืออีกสิบห้านาทีจะปิดหีบเลือกตั้งแล้วอะ

ทุกคนก็ช่วยกันยึดเต็นต์กลัวเต็นต์จะล้ม
แต่แล้วก็เอาไม่อยู่เต็นต์พังไปเลย
ทำให้บรรยากาศก็คือประชาชนจำนวนไม่น้อย

อีกสิบห้านาทีจะปิดหีบเอาพายุมา
แล้วคนที่รออยู่เขาใช้สิทธิ์ไม่ได้ไง
ทีนี้เพื่อให้เป็นธรรมทั้งหมดเลยเลือกตั้งกันใหม่หมดเลย
เป็นการเลือกตั้งใหม่ในวันนี้นะคะ

แต่เต็นท์มันดันล้มก่อน อืม มันก็เลยเป็นการที่ว่าเราก็ต้องมา เสียเวลาไปตรงนี้ แต่คนคนนั้นอะคนเดียวนะเขาอยากจะลงคะแนน เขาอยากจะมาใช้สิทธิ์แต่เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ เขาจะมาใช้ สิทธิ์ อ่า คือคนเดียว เวลาทั้งพันคนอะ มันเกิด เราก็ต้องใช้เราต้องใช้สิทธิ์หน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ของเรา
ทีนี้ค่ะสำหรับหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าร้อยสี่สิบ
คนเป็นผู้ชาย สี่ร้อยสามสิบหก คนเป็นผู้หญิง ห้าร้อยเจ็ด คนค่ะ
จำได้เลยว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเจอปัญหาฟ้าฝนหลายพื้นที่

เลยมาทำ immersive ช้าไปหน่อยอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ช่วงนี้พายุแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเข้าหน้าฝนแล้ว นะครับนคร ค่ะ